แรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและสุขภาพกระเป๋าด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีไอเดียในการทำมาหากินอะไรต้องขุดออกมา

มีคนนำผ้าขาวม้ามาปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของมัน
ให้กลายมาเป็นสิ่งนี้ทำรายได้ดีเลยค่ะ
นี่ มันคือพวงหลีดผ้าขาวม้า
อ๋อเหรอ สวยไหม ต้องบอกว่าดูดีไหม

เวลาชมพวงหลีดเวลาจะพูดถึงคุณต้องบอกว่าถามว่าดูดีหรือเปล่า

ใช่เอามาจับจีบเป็นรูปทรงหัวใจสวยงามมาก
แล้วก็ใช้กระด้งไม้ไผ่เนี่ยเอามาเป็นพื้นหลัง
อันนี้คุณชนะคุ้นเคย คุณเคยกับกระด้งค่ะ หรือว่าคุณเคยกับพวงหลีด

กระด้งพอครับพวงหลีดยังไม่คุ้นเคยด้วยครับ

เป็นไอเดียของนางสาวนรมนเทศเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
สาขาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เอาผ้าขาวม้ามาต่อยอดประดิษฐ์ประดอย
ให้เป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าแล้วก็ช่วยลดขยะลดโลกร้อนด้วย
นางสาวนรมนบอกว่าพวงหลีดผ้าขาวม้าที่ทำขึ้นมานี้
สามารถเอาไปใช้เคารพศพผู้เสียชีวิตได้
ใช้แทนเป็นสัญลักษณ์แสดงความอาลัยได้เลย
แล้วก็ยังนำผ้าขาวม้านำกระด้งไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ
เราไม่ต้องทิ้งเป็นขยะไม่ต้องเผาไปทำลายสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
สำหรับราคาบ้างนะคะราคาของพวงหลีดผ้าขาวม้าก็มีตั้งแต่หลักร้อย
ไปจนถึงหลักพันบาทตอนนี้มีคนให้ความสนใจเยอะค่ะ
ใครที่ต้องการที่จะเอาไปร่วมใช้ในการเคารพศพนะคะ
ก็ติดต่อนางสาวนรมนเทศเจริญได้
หมายเลขขึ้นอยู่นี่แล้วค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ
ลองโทรไปดูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ
เป็นไอเดียที่เก๋มากเลยนะเป็นอาชีพเสริมได้ด้วย